สือพิมพ์ไทยรัฐที่เราถืออ่านทุกเช้า
หลายคนเป็นปฏิกิริยาเหมือนเราทำเหมือนเราก็คือจะต้องถือในทุกเช้า

ผ่านมาแล้ว หกสิบแปด ปีนะคะ

สำหรับหนังสือพิมพ์ที่เข้าไปถึงบ้านของคุณผู้ชม

คุณผู้ชมจิบกาแฟยามเช้าได้อ่านหนังสือพิมพ์ไปด้วยนะครับ
แล้วก็เป็นการถกเถียงกันพูดคุยกัน
ระหว่างคนที่อยู่ในครอบครัวแล้วก็เป็นเพื่อนบ้าน

ปีหน้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก้าวสู่ปีที่ หกสิบเก้า แล้วนะคะสำหรับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
เมื่อวานนี้ สิบ ธันวาคมเป็นธรรมเนียมของทุกๆปีค่ะ
ทางสำนักงานใหญ่ของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะ
จะจัดงานเลี้ยงเป็นการขอบคุณ
สำหรับตัวแทนจำหน่ายหนังสือพิมพ์ไทยรัฐทั่วประเทศ

ผมได้มีโอกาสไปเป็นพิธีกรใช่ไหมคุณ

ขอบคุณผู้แทนจำหน่ายทั่วประเทศจริงนี่ฮะ

แต่ปีนี้มีคอนเซ็ปต์ของงานมีชื่อของงาน

แล้วก็อย่าลืมหยิบโทรศัพท์มือถือและอ่านไทยรัฐออนไลน์ไปด้วย

อย่างพร้อมกันจากทางไทยรัฐเป็นเครือของไทยรัฐนะคะ
เมื่อวานนี้ชื่องานนะคะก็คือ
ปีทั้งอ่านทั้งดูคู่กันตลอดไป
ใช่ทั้งอ่านหนังสือพิมพ์ทั้งดูไทยรัฐทีวี

จัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ หกสิบแปด ปี
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐอยู่คู่กับสังคมไทย

สำหรับตัวแทนจำหน่ายหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ทุกจังหวัดทั่วประเทศทั่วทุกภูมิภาคนะคะ
โดยมีคุณยิ่งลักษณวัชรพลประธานกรรมการบริหารหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
เป็นประธานกล่าวเปิดงานอย่างเป็นทางการ
บรรยากาศงานเลี้ยงเป็นไปอย่างคึกคักค่ะ
มีศิลปินดารานักร้องจากทุกค่ายทุกสังกัด
มาร่วมกันมอบความสุขความสนุกสนาน
เสียงเพลงให้กับบรรดาเอเย่นหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
นักแสดงตลกคุณเท่งเถิดเทิง

พูดคุยหยอกล้อกับแขกในงานเนี่ยนะคะ

คุณพลอยชมพูตั๊กกะแตนชนระดา
ตูมตามเดอะสตาร์โมมนชนก

คุณพรีมระนิดาคุณเปรี้ยวทัศนียา

และอีกมากมายต้องบอกแบบนี้

ส่วนนี้จากรายการร้องได้ให้ล้าน

ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ของเรา

แล้วก็พาน้องที่ร้องเพลงเพราะมาก

ออกจากมาในรายการร้องได้ให้ล้านแล้ว

เคยดูโชว์ของคุณเป๊กกี้เหมือนกันสนุกสนานจริง คือร้องทุกแนว ตั้งแต่ลูกทุ่งไป ยันเพลงสากลเลย นะคะ ฮามากครับ ครับใช่แล้วต้อง ขอบคุณนะฮะศิลปินจาก

ไฮไลท์ของงานเมื่อวานนี้คือการจับ
แจกรางวัลมูลค่ารวมกว่า หนึ่ง ล้านบาทให้กับบรรดาตัวแทน

รางวัลใหญ่ที่สุดคือเงินสด สองแสน บาท

และนี่คือรางวัลเช็คเงินสด สองแสน บาทคุณ

เป็นเอเย่นไทยวิทยา
ชื่อเอเย่นนะคะไทยวิทยาจากจังหวัดลบบุรีค่ะ
แต่ว่าทุกท่านที่ได้รับรางวัลไป
จากได้รับรางวัลแล้วได้รับความสุขด้วย
เพราะว่าไทยรัฐต้องขอขอบพระคุณจริงนะครับสำหรับผู้แทนจำหน่าย
ที่มีอยู่ทั่วประเทศและอยู่คู่กับเรามา

อย่างมั่นคงและยิ่งใหญ่ต่อไปนะครับ
ใช่ค่ะอย่าลืมนะคะหกสิบแปดปีทั้งอ่านทั้งดูคู่กันตลอดไปค่ะ